คุณผู้ชมฮะช่วยสุนัขช่วยแมวกันหน่อย
เรื่องนี้นะฮะหลายคนที่เห็นก็แบบโอ้โห
ทำไมคนทำโหดร้ายจังสุนัขก็ถูกวางยาเบื่อ
ส่วนเจ้าแมวเนี่ยถูกเอาไปทิ้งไว้ให้หมาจรจัดมันกัดตายนะครับ
ดูเรื่องของการช่วยสุนัขที่ถูกวางยาเบื่อกันก่อน
มีคลิปในการช่วยสุนัขตัวนี้นะครับ
วิธีการก็ต้องตอกไข่สดใส่ปากกรอกปากแบบนี้
แล้วก็อัดน้ำเข้าไปให้มันสำลักให้มันอาเจียน
นะครับชาวบ้านบ้านหัวหนองตำบลบัวใหญ่
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็ช่วยชีวิตของสุนัขเพศผู้สีขาวอายุประมาณหนึ่งปี
ชื่อเจ้าขาวฮะมานอนชักน้ำลายฟูมปากครับ
บริเวณหน้าบ้านของนายคำตาหลุมใส
ที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด ถนนหัวหนองสี่ในตำบลบัวใหญ่นะครับ
โดยปากของสุนัขมันมีน้ำสีขาวไหลออกมา

ชาวบ้านเอาไข่ไก่มากรอกปากเพื่อช่วยเหลือนะครับ
แต่สุดท้ายคุณเห็นภาพแล้วมันทรมานมันเนอะ

เนื่องจากคาดว่าเจ้าขาวน่าจะไปกินข้าวที่ผสมยาเบื่อมานานนะครับ
สุดท้ายอาการมันแย่ลงแล้วก็มันตายในที่สุดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเจ้าขาวจริงเป็นสุนัขแสนรู้นะ
มันชอบเล่นกับคนไม่เคยดุไม่เคยกัดใครเลย
เป็นสุนัขที่ชอบกินผลไม้ขนมเหมือนกับคนเลย
ทำให้เป็นที่รักของคนที่พบเห็นนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีคนไม่ชอบเจ้าขาวเหมือนกัน
ได้แอบวางยาเบื่อในอาหารนำมาให้เจ้าขาวกินนะฮะ
ก่อนหน้านี้ได้มีสุนัขของชาวบ้านถูกวางยาเบื่อตาย
เหมือนกับเจ้าขาวมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ
รวมเจ้าขาวด้วยตอนนี้ก็เป็นตายสองตัวแล้ว
หลังจากนี้ทางผู้นำชุมชนจะสืบหาคนที่วางยาเบื่อสุนัข

ถึงสาเหตุในการที่ต้องไปทรมานสุนัข
หรือทำไมอยากฆ่าสุนัขนะครับ

อันนี้ชาวเน็ตเขาก็รับไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ
โพสต์รูปภาพของลูกแมว
ซึ่งถูกสุนัขจรจัดกัดตายนะครับ

โพสต์ลงในกลุ่มคนอำเภอบึงสามพัน
ทรัพย์สมทอดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ข้อความระบุแบบนี้เจอเรื่องเศร้าแต่เช้าเลย

เอาลูกแมวมาปล่อยตรงที่ที่มีหมา ห้าถึงหก ตัว

ขอให้คนทำได้รับเวรกรรมผลกรรมที่ทำไว้

ไปเกิดใหม่ในพบภูมิที่สูงขึ้นนะ

หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะฮะ

กระทำที่โหดร้ายนี้เยอะเลยนะครับ

ยังผู้ใช้เฟซบุ๊กก็คือนางสมควร

ซึ่งเป็นผู้โพสต์เล่าให้ฟังบอกว่า

คือบริเวณถนนใกล้กองขยะตรงนี้

ตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ

บางส่วนก็ได้นำไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน
พร้อมทั้งประกาศหาบ้านให้กับสุนัขที่ถูกนำมาปล่อย

ก็จะนำอาหารมาให้กับสุนัขทุกเช้าเลย

ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรทุกวัน

เมื่อวานนี้นะครับขณะที่กำลังเอาอาหาร

ปรากฏเหลือบตาไปเห็นลูกแมวนอนตาย

ก็เลยคิดว่ามีคนเอาลูกแมวมาปล่อย
และสุดท้ายมาปล่อยตรงแหล่งที่มีสุนัขจรจัด

ที่เธอเอาอาหารมาให้ทั้งสงสาร
น้องแมวสี่ตัวนี้ไม่รู้จะทำยังไง

ถามหาว่าใครเอาน้องแมวมาทิ้งแถวนี้
คนที่เขาเอาแมวมาปล่อยเขาอาจจะเข้าใจว่า
ก็มีคนใจบุญเอาอาหารมาให้สุนัข

แมวกับหมามันไม่ถูกกัน
สุนัขมันก็ตามสัญชาติยานนะนะ